การรำโทนโคราชเป็นการละเล่นพื้นถิ่นของคนโคราช ดังนั้นจะใช้ภาษาร้องซึ่งเป็นภาษาที่มีสำเนียงถิ่นแบบคนโคราช
ส่วนรูปแบบการร้องเรียกว่าการร้องเชิดรำโทนคือร้องเปลี่ยนเพลงนั้นเพลงนี้ไปได้เรื่อยๆแต่ให้สามารถร้องเข้ากับจังหวะโทน
ซึ่งเพลงที่ใช้ร้องจะเป็นแบบมุขปาฐะคือเพลงที่ร้องต่อๆกันมาจึงมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยและแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน